พฤติกรรมการขับรถของแต่ละคนเป็นอย่างไรสำรวจตัวเองกันหน่อย
คุณขับรถคุณใส่รองเท้าถอดรองเท้าไหม?
ดิฉันเป็นคนที่ใส่รองเท้ารองใส่รองเท้าแตะ
แต่ผู้หญิงเขาจะมีส้นสูงใช่ไหมดิฉันเอาไว้ข้างหลังรถเลย

ครับรองเท้าแตะเป็นแบบหนีบหรือเป็นแบบสวม

มีผลต่อการขับขี่ด้วยนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเวลาเราเหยียบคันเร่ง
เดี๋ยวปลายรองเท้าแตะมันจะไปแบบว่าติดขัดไง
หรือบางคนไม่ใส่รองเท้าขับก็จะถอดรองเท้าไว้เลย
และถอดไว้ตรงใต้ที่นั่งคนขับนี่แหละครับ
ปรากฏว่ารองเท้าเนี่ยมันไปขัดเบรก เบรกไม่เหยียบไม่ได้ เบรกไม่ลงนะครับ ใช่
กลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์มาเล่าบอกต่อคุณผู้ชมกันนะครับ
ไปดูสภาพรถที่เสียหายหนักเพราะว่าพุ่งเข้าไปชนในอาคารสำนักงานบริษัททิพยประกันภัยสาขาร้อย
ถนนแจ้งสนิทตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อย

เข้าไปทั้งคันนั่นไม่ใช่ที่จอดรถนะจ๊ะนั่นคือสำนักงานที่เขาเป็นออฟฟิศนั่งทำงานนะจ๊ะ
ใช่ครับกระจกออฟฟิศแตกกระจายเลยนะครับแล้วก็รถเข้าไปโอ้โหชนกวาดเรียบเลย
ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ของออฟฟิศเสียหายอย่างหนักนะครับแล้ว ก็มีรถจักรยานยนต์ที่อยู่หน้าออฟฟิศเนี่ยถูกชนไปด้วยหนึ่งคัน ค่ะ
ขณะที่พนักงานสาวที่นั่งทำงานหันหน้าให้ทางประตูทางเข้าถูกแรงกระแทกได้รับบาดเจ็บสองราย

จากการสอบสวนนางสาวจันทรวรวงซึ่งเป็นคนขับรถ
บอกว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถเพื่อนพนักงานในบริษัท
ระหว่างนั้นตัวเธอเองรับอาสาจะไปขยับรถให้
โดยระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้
ขณะที่เข้าเกียร์เดินหน้าเสร็จรถก็กำลังจะเคลื่อนแล้วใช่ไหมครับ
แล้วเธอก็จะเหยียบเบรกเพราะว่าอยู่ที่จุดจอดแล้วนะครับ
แต่ว่าเหยียบไม่ลงกดไม่ลง
เพราะมันมีรองเท้าเจ้ากรรมซึ่งเจ้าของรถเดิมนะคุณ

เขาถอดรองเท้าทิ้งไว้ใต้เบาะที่นั่ง
แล้วมันคงไหลไปขัดอยู่ใต้เบรกนะครับ
ทั้งคู่เลยรองเท้าคู่หนึ่งเลยนะฮะ
ทำให้เธอไม่สามารถที่จะเบรกรถได้นะครับ
ใช่ เป็นเกียร์ออโต้หรือ
ธรรมดา เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูจะเหยียบคันเร่งเพื่อจะจอดตรงนี้ แล้วจะเหยียบเบรกพอไปเหยียบตรงเบรกใช่ไหมมันไม่หยุด มันเพราะรองเท้าเนี่ยมันไปอยู่ตรงใต้ คันเร่งไอ้คันตรงเบรกอะค่ะรองเท้าคู่เนี้ยแล้วทีเนี้ย มันก็เลยพุ่งเข้ามาหนูแล้วก็ปิดกุญแจมันก็หยุดมันไม่ได้กระแทกโดนหน้าอกอะเพราะ ไรเลย ต้องระวังนะครับ

ขวดน้ำทานแล้วเราลืมแล้วมันหล่นอยู่ใต้เบาะ
มันไหลกลิ้งไปขัดเบรกได้

กล้องวงจรปิดของร้านดอกคำใต้คอมพิวเตอร์
บริเวณหน้าปากซอยศูนย์พัฒนาอาชีพดอกคำใต้หมู่
สาม ตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้เกิดอะไรขึ้นกับรถใหญ่คันนี้

ไหลตกไปอยู่ที่ถนนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะมันเป็นแผ่นไอ้ที่วางบนโต๊ะใช่ไหม

มีทั้งแผ่นที่เป็นโต๊ะมีทั้งเก้าอี้

กลัวมันจะไหลตกเพราะดูเขาไม่เห็นจะมัด

เขาไม่มีอะไรคลุมไม่มีเชือกมัดอะไรให้ดีเลยค่ะ

ตกไปพร้อมกับเด็กคนงานโต๊ะจีนที่นั่งบนกระดานนะฮะ
โอ้โหเพราะว่ารถขนมาสูงเหลือเกิน
โชคดีที่ไม่มีรถขับเร็วตามหลังมา
ไม่งั้นนะเด็กคนงานอาจจะโดนรถทับก็ได้นะฮะ

แต่ว่าเด็กคนงานเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ใช้รถบรรทุกลักษณะนี้
มีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นด้วย
บางคนก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวจะไปลงของตัวนี้
นิดเดียวเองใกล้ก็เลยไม่ทันได้คลุม